ส่วนเหตุการณ์ที่มีคนไปเจอถังน้ำสองร้อย
คุณผู้ชมเรา เปิดออกมามีศพของผู้หญิงอยู่ ข่าวนี้มีความคืบหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ นายเขี้ยมคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยครับ เขามามอบตัวแล้วนะ มามอบตัวโดยมีกำนันตำบลบ้านเสด็จนี่แหละเป็นคนนำตัวเขามามอบตัวกับตำรวจครับช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะอา ๆ ครับ ค่ะ ครับ นี้ครับจากคดีนี้ที่ นางสาวสุภัตราหรือว่าปูอายุสามสิบปีชาวอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถูกฆาตกรรมและยัดใส่ถัง ทิ้งไปอยู่ในเหวบนเขาส่งพื้นที่จังหวัดพังงา
เขี้ยมมามอบตัวครับกำนันเนี่ยเป็นคนพามา
แล้วก็มีเพื่อนในเขี้ยมมามอบตัวด้วยส่วนทางขวาคุณผู้ชมฮะ
สภ.เคียนซาแล้วก็ลงสตอรี่ไว้ใน เฟซบุ๊ก
นี่ตอนมามอบตัวเหรอ ใช่ฮะพี่เบิร์ตพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

เพื่อนได้เข้ามอบตัวและยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายแล้ว
ไปถามถามกำนันตำบลบ้านเสด็จครับคนที่พาในเขี้ยมมามอบตัวเนี่ย
กำนันนรินนะเขาบอกว่าได้รับติดต่อมาอีกทีนึงจากญาติของในเขี้ยม
ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่พาในเขี้ยมมามอบตัว
คุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดี ครับ
เขี้ยมเขามีความกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะโดนล่าตัวอยู่ครับ
ส่วนปมการก่อเหตุเนี่ย ท่านกำนันตำบลบ้านเสด็จบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เห็นเขี้ยมมาดูค่อนข้างกังวลใจถามอะไรไม่ปริปากพูดถึงเหตุการณ์เลย
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมในเขี้ยมก็ถูกคุมตัวไปที่สภ.กระโปงจังหวัดพังงาเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุครับ
นักข่าวของเราไปที่งานศพของนางสาวปูผู้เสียชีวิตเนี่ย ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของนางสาวปูเนี่ยคุณแม่พวงรัฐก็นำศพของ ลูกปูมาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านหลังชันสูตรเสร็จแล้ว
แล้วผลชนสูตรศพก็ระบุว่าลูกสาวของคุณแม่พวงรัตน์ โดนของแข็งขนาดใหญ่ตีเข้าที่หัวอย่างแรง
กระโหลกแตกครับเป็นเหตุให้เสียชีวิต ส่วนตามร่างกายนี่ไม่มีแผลนะแล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
คุณแม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของในเขี้ยมนี่แหละ
ที่ตั้งใจทุบหัวให้นางสาวปูเสียชีวิตในครั้งเดียวเลย
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ระยะแปดเดือนที่ผ่านมา
ลูกสาวของคุณแม่กับนายเขี้ยมคบหากัน
เป็นยังไง ทะเลาะกันบ่อยครับ ครับ เพราะว่าเขี้ยมเนี่ยเป็นคนขี้หึง
แต่ลูกสาวแม่ยอมทนมาตลอดเพราะว่ายังต้องทำงานร่วมกันครับ
หาเงินมาเลี้ยงลูกทั้งสามคนมาเรียนหนังสือส่งไปเรียนหนังสือ
แม่บอกนะเคียมเอ้ย มายอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายดีกว่า
ไม่ใช่ปฏิเสธปกปิดเพราะหลักฐานมันมัดตัวหมดแล้ว

แม่ขอให้เขี้ยมได้รับผลกรรมที่ก่อ และยืนยันนะ
ไม่ให้ไม่อโหสิกรรมให้ครับ แต่นี่เอาทรัพย์ไปทิ้งไม่ถึงฆาตกรรมจัดๆแต่ถ้าถามว่า เคยฆาตกรรมเราไม่แต่ยายเขา ไม่ต้องไม่ต้องปฏิเสธถ้าว่าทำผิดจริงลูกผู้ชายจริง มารับสารภาพ
คุณผู้ชมฮะทางหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีครับ
บอกว่าจากการตรวจคนบ้านพักของนายเขี้ยม
คราบเลือดเล็กน้อยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ
ว่าเป็นเลือดของมนุษย์หรือไม่
ถ้าใช่เนี่ยจะสอดคล้องกับผลชนสูตร
เบื้องต้นที่ระบุว่านางสาวปูผู้ตายโดนทำร้ายด้วยของแข็งไม่มีคม

ประกอบกับมีพยานยืนยันว่า
เห็นนางสาวปูผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ก่อนจะหายตัวไปครับ